ผีน้อยที่ไปทำงานที่เกาหลีใต้เดินทางกลับมาเมืองไทยต้องกักตัว สิบสี่ วัน
พอพ้นสิบสี่วันสิ่งที่เขาอยากทำคืออยากกอดลูกอีกครั้งหนึ่ง
ใช่หลายคนเขียนแบบนี้ หลังไม่เจอกันสามปี
ค่ะ ไปดูภาพหน่อยครับ
กอดให้มันชื่นใจนะไม่เจอกันสามปี

มันจะขาดใจก็ต้องกอดกันซะหน่อยแล้วกันนะ
อันนี้คือนางสาวบีแล้วกันนะฮะนามสมมุติ
อายุ สามสิบสาม ปีครับเป็นแรงงานไทยที่ลักลอบไปทำงานที่เกาหลีใต้

พอโผล่เข้ากอดลูกชายอายุสิบขวบ
หลังจากไม่เจอกันสามปีเพราะว่าไปทำงานมาที่เกาหลีใต้
แล้วพอกลับมาก็ต้องกักตัวแยกไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งสิบสี่วันนะ
เขาบอกว่าดีใจมากเลยและสบายใจที่ผ่านการกักตัวสิบสี่วันแล้ว

ในช่วงสิบสี่วันที่ผ่านมารู้สึกมันนานเหลือเกิน

เพราะว่าอยู่เทาเดียวกันบ้านจะอยู่ใกล้ด้วยซ้ำ
แม่ของเขาที่คอยดูแลตลอดรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านอบตและอีกหลายคนที่คอยให้กำลังใจ
คิดว่าหลังจากนี้ไปต้องระวังตัวเองในการใช้ชีวิตมากขึ้น
แต่ก็ดีใจที่ไม่ต้องอยู่คนเดียวแบบนี้
ต่อไป ค่ะ ที่อยู่สิบสี่วันนะคะก็อดทนเอาค่ะ
เพราะว่าบางทีอากาศมันร้อนและอีกอย่างหนึ่งบางทีมันเกิดอาการเครียดด้วย
เราไม่สามารถออกไปไหนได้นะคะ ก็ก็มีกำลังใจจากพ่อกับแม่
แล้วก็ลูกชายค่ะแล้วก็คนที่ให้กำลังใจทุกคนนะคะ
ต้องขอบคุณด้วย สุดท้ายเขาก็ขอร้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอหรือว่าสาธารณสุขนะฮะจัดทำเอกสาร
รับรองการกักตัวให้เขาหน่อยนะฮะจะได้แบบเอาไปติดต่อราชการได้ว่าเขาเนี่ย
การกักตัวมาแล้วอาจจะมีประโยชน์ให้กับคนที่เป็นคนแบบเขาเนี่ย
ไม่มากก็น้อยว่ากลับมาแล้วปลอดภัยคนจะได้ไม่รังเกียจเขาไง
อะไรแบบนี้นะครับ หลายคนเป็นห่วงเรื่องนี้แหละ
แล้วก็ที่ฉันแอบเคยได้ยินจริงนะเคยได้ยินคนเขาคุยกันดังด้านหลัง
บอกว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นแล้วปัญหามันอยู่ตรงที่
ถ้ากลับมาทำงานมันจะเหมือนเดิมไหมเขาเป็นห่วงเรื่องนี้กันจริง
ต้องเดี๋ยวคนจะหาว่าเขาแบบติดอะไรแบบนี้เนอะนะครับทำให้เขาก็ได้นะคะ